ไปที่เรื่องของการสูญเสียเหมือนกันนะครับ ครับ

ชายชะลาที่บอกว่าหายตัวปริศนา

แล้วก็คว่ำหน้าอยู่ในคลองนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์จากสิ่งเล่นลับ

ชายไม่ทราบชื่อตายในคลองประเหลียน

ไม่สวมเสื้อผ้านอนคว่ำหน้าในน้ำ
คาดเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ

ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที

เบื้องต้นทราบว่าเบื้องต้นคาดว่า

หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปู่ชวน
เพราะปู่ชวนหายตัวไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อน

ต้องจ้างร่างทรงมาช่วยค้นหา

แล้วก็มีชุดประดาน้ำนะครับลงค้นหา

ไม่นานวิญญาณในคลองจะคืนร่างปู่ชวน
ได้เองซึ่งก็เป็นจริงตามนั้น

เพื่อให้แน่ชัดว่าเป็นปู่ชวน
เนื่องจากสภาพศพเสียชีวิตมานานนะครับ
ยากต่อการระบุรูปภัณฑ์สันธาร